ท่านผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมาบรรยากาศที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยต้องบอกว่าคึกคักเหลือเกิน
นะแล้วก็เต็มไปด้วยความสวยงามนี่น้องแอนชิลีนะฮะ ค่ะ
มาขึ้นเครื่องเพื่อจะเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลที่อิสราเอล
วันนี้ใส่ชุดสีฟ้าสวยเลยค่ะในโลกโซเชียลก็เลยบอกว่าสีฟ้าคว้ามง
สวยแล้วก็สง่าด้วยนะครับนี่แฟนคลับนะฮะแฟนชาวไทยก็มาให้กำลังใจ
มาส่งขึ้นเครื่องกันนะครับน้องแอนชิลีแล้วชุดนี้ก็สีสวยเหลือเกิน
เห็นไหมฮะมากันเต็มเลยนะครับ ตะโกนให้กำลังใจกันนะครับ
น้องแอนชิลีก็โบกทงชาติไทยด้วยนะฮะ นี่ฮะ น้องแอนชิลีเปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับ
ก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับบอกว่าตกใจมากวันนี้ไม่คิดว่าจะมีคนมาส่งเยอะขนาดนี้
ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปเต็มที่นะครับแล้วก็มีทีเด็ดเรื่องของชุดประจำชาตินะฮะ
พร้อมกับบอกแฟนนางงามด้วยว่า มงสามมาแน่ ประกวดรอบตัดสินเนี่ยสิบสามธันวาคมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตกใจค่ะไม่ได้นึกว่าจะมาเยอะขนาดนี้ แต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่
ก็ก็ชอบเนาะชอบรู้สึกอบอุ่น
แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่น้องแอนชิลีจะเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลซึ่งจะใช้เวทีประกวดที่อิสราเอล
นี่ภาพนี้ฮะเป็นภาพที่เป็นการโปรโมทมาก่อนหน้านี้ คือมันเป็นกระแสดราม่านะครับ
คือมีคนฝั่งหนึ่งเขาก็ออกมามองว่ามันไม่เหมาะสม คือในภาพเนี่ยเอาละน้องถือธงชาติไทย ค่ะ
แต่ว่าแก๊กกราวข้างหลังเนี่ยจนมาถึงด้านล่างพื้นเนี่ยน้องไปเหยียบทงชาติหรือเปล่า
นี่นะฮะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองว่าโอ้โหคือถ้าเกิดคิดไปถึงขั้นนั้นเนี่ย
มันก็ดูคิดมากเกินไปหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับ แน่นอนว่าความเห็นเป็นสองฝั่งสองฝ่ายนะ
แต่ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประเด็นร้อนแรงก็คือบ่ายวันนี้ครับ
คุณสนธิยาสวัสดี อดีตที่ปรึกษากรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรนี่ฮะ
ไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล เอาหลักฐานที่เป็นภาพเนี่ย ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจนะฮะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับน้องแอนชิลี บอกว่านี่เป็นความผิดตามพรบธงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ
การที่เหยียบทงชาติในภาพเนี่ยคือการไม่ให้เกียรติประเทศไทยไม่อยากให้คนรุ่นหลังทำตาม
คุณสนธิยาบอกว่าอย่างนี้ ตอนนั้นเคยไปร้องเรื่องดาราคอเอาใช่ไหม ท่านผู้ชม
ครับคุณสนทิยาบอกว่าอยากให้กองประกวดเนี่ยไปคิดให้ดีว่ามีเจตนาอย่างไรกันแน่
แล้วมีการขออนุญาต ในการนำทงชาติมาใช้หรือเปล่าไม่ได้อยากให้ใครติดคุก
แต่ทนเห็นคนด้อยค่าทงชาติไทยไม่ได้ แต่หากการร้องครั้งนี้สร้างความเสื่อมเสียกับกองประกวดเนี่ย
ถ้าจะฟ้องกลับอันนี้ก็ยินดีคุณสนทิยาบอกอย่างนี้นะฮะ
ตอนที่เดินทางไปกับน้องแอนชิลี ยืนยันว่ากองประกวดไม่เคยมีเจตนาย่ำยีหรือว่าดูหมิ่นธงชาติไทย
และในภาพที่เห็นน้องแอนชิลีไม่ได้ยืนบนทงชาติไทยจริงนะครับ
แต่เป็นการใส่กราฟิกเข้าไป ค่ะ

ได้สั่งให้เอาภาพนี้ออกแล้ว
ให้หยุดการโปรโมทด้วยภาพนี้แล้วนะครับ
แต่ถามว่าที่ที่ทำไปที่เอาองค์เอาออกเนี่ย
เพราะผิดหรือเปล่ายืนยันว่าไม่ได้ทำผิด
หรือว่าดูหมินทงชาติไทยอะไรเลย
เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม

ต้องการให้น้องเขาถึงขนาดต้องติดคุก
แต่ผมไม่ต้องการให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
หรือหรือนะครับ
เยาวชนเอาไปเป็นแบบอย่าง
มันจะหมินได้ยังไงคะนี่คือทงชาติค่ะ
อันนั้นคือภาพกราฟิกที่เราใส่เข้ามาค่ะ

เขาแสดงความถึงว่านี่คือแผ่นดินไทย

เพราะว่าเราไม่ได้มองว่ามันเป็นเราไม่ได้คิดร้าย

เพราะจะเข้ามาด่าทอกัน
มาใช้พลังส่งพลังลบกันเราไม่เอาค่ะ
เอาเป็นว่าประกวดมิสยูนิเวิร์สครั้งนี้นะครับ
น้องแอนชิลีเป็นตัวแทนสาวงามของไทยเนี่ย
รอบตัดสินสิบสามธันวาคมนี้นะคุณเขมสอน

อืม โอ้นี่สี่ชุดคล้ายกัน
ใช่แต่ความงามอาจจะสู้น้องไม่ได้จริง

พยายามใส่สีฟ้าคว้ามง